คุณผู้ชมครับตอนนี้กศชเองก็ยังคงเดินหน้าขยายพื้นที่การรับชมทีวีดิจิตอล
เพื่อให้ครบตามเกณฑ์ต้องครอบคลุมพื้นที่ประมาณร้อยละเก้าสิบห้าในสี่ปี
ตอนนี้หันไปเจาะกลุ่มอาคารสูงที่อับสัญญาณหน่อย
ทำให้น่าจะสามารถขยายช่องทางการรับชมแล้วก็เพิ่มผู้รับชมได้มากกว่า สามหมื่น ครัวเรือน

กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ย่านงามวงวาน เพื่อขยายการรับชมทีวีดิจิตอลให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
เสารับสัญญาณพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งต้นทุนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แต่ครอบคลุมพื้นที่รับชมในอาคารบีความสูง แปด ชั้น
ที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาในการรับสัญญาณมาก่อน
มันเป็นวิธีที่คุ้มค่ามากเนื่องจากคุณติดเสาเดียว
แล้วคุณดูได้เป็นเป็นพวงนะครับคือหมายถึงว่า คอนโด
นะที่หรืออาคารสูงเนี่ยเขาจะดูได้ทีเดียวเป็นหลายหลายร้อยห้อง
เพราะฉะนั้นก็จะมีความคุ้มค่ามากก็เลยเริ่มโครงการนี้มา
นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีชาวบ้านมีปัญหาเรื่องเสาเยอะ
แล้วก็ตึกเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยถ้าตึกสูงเนี่ยบางทีมันมีมุมที่มันมุมมันบัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เสาเสริมยังไม่เต็มยังมีปัญหายังไม่เสริมมาครบเนี่ย
มันก็จะมีปัญหาการรับชมเราก็เรียกวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดี
โครงสร้างของอาคารสูงมักจะมีการเดินสายอากาศในอาคาร
แต่หากสายไม่ได้คุณภาพหรือชำรุดก็จะทำให้เกิดปัญหาในการรับชมได้
ถ้าเกิดมันมีสายในในอาคารเนี่ยเกิดมีปัญหาชำรุดหรืออะไรขึ้นมาหรือหรือต่อไม่ดีอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่อันนี้เป็นอีกเรื่องที่มาเห็นเหมือนกันนะครับ
คือกลายเป็นว่าบางแห่งในอาคารเดียวกันเนี่ยรับได้ดีไม่มีปัญหา
แต่บางบางชั้นเนี่ยกลับรับไม่ค่อยได้ดีนะเหมือนสัญญามันหายมันขายมันอ่อน
เรากำลังประเมินจากคุยกับทางเทคนิคแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ จุดเชื่อมต่อต่างภายในอาคาร

กสทชร่วมมือกับกองทัพบกช่วยขยายพื้นที่รับชมในอาคารสูง
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาด้วยงบประมาณ ห้า ล้านบาท
ติดตั้งเสารับสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิตอลครอบคลุมแล้ว ห้าร้อยห้าสิบสอง อาคาร
ครัวเรือนในแฟลตทหาร บ้านเอื้ออาทรและอาคารสูงของเอกชน
นอกจากนี้ยังเชิญตัวแทนนิติบุคคลคอนโดมิเนียมของรัฐและเอกชน
ร่วมอบรมและพัฒนาทางด้านเทคนิคให้แก่ช่างประจำอาคารและผู้ดูแลระบบ
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจต่อระบบโทรทัศน์ในภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลด้วย
หากครั้งนี้ประเมินแล้วได้ผลที่น่าพอใจก็จะขยายโครงการต่อเนื่องในอนาคต
รวมถึงพื้นที่ในต่างจังหวัดเพิ่มเติมให้ครอบคลุมพื้นที่ร้อยละเก้าสิบห้าภายใน สี่ ปี
ตามหลักเกณฑ์การขยายสัญญาณ
คือเมื่อเจ้าบ้านได้รับจดหมายแจ้งแล้ว สามารถนำบัตรประชาชนไปรับได้เลย
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน